ตัวติดกันตลอดอย่างกับตังเมเลย

ขวัญใจแม่ยงแม่ยกทั้งหลายนี่
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่อยู่คนเดียวนะจ๊ะ
อยู่ว่างไม่ได้เพราะว่าข้างกายเขาต้องมี

เขาบอกเลยว่าเป็นของรักของหวงถูกต้องแล้วพี่แจ๊ค
คือแฟนคลับเนี่ยจะเห็นกันตลอดเลยว่าเครื่องดนตรีสุดโปรดของลำเพลินเนี่ยคือพิน
อยู่ข้างกายตลอดเอาขึ้นเวทีด้วยตลอดค่ะ
เป็นเครื่องดนตรีโปรดของลำเพลินผูกพันกันมากโตมากับเครื่องดนตรีชนิดนี้เลยนะ
ถือเล่นบนเวทีคอนเสิร์ตเป็นประจำเลย
ลำเพลินบอกว่าไม่ใช่แค่ชื่นชอบนะคะแต่ว่าหลงไหล
แล้วก็หันมาสะสมพินหายากไว้จำนวนนึงด้วยนะตอนนี้อย่างที่บอกไปเป็นของรักของห่วง
เจ้าตัวบอกว่าเสน่ห์ของพินเนี่ยคือมันมีเสียงที่โดดเด่นคุณ
แล้วต่อให้ไปเล่นที่ไหนเมืองนอกเมืองนาทุกครั้งที่ได้ยินเสียงพินเมื่อไหร่แล้วแล้วก็หัวใจมันเรียกร้องคิดถึงบ้านตลอดเลย
และตอนนี้เห็นว่าสะสมอยู่ห้าหกตัวแล้วค่ะเก็บไว้ที่ห้องพระอย่างดีนะ
และอีกเหตุผลหนึ่งค่ะที่ทำให้ลำเพลินนี้นะคะรักเครื่องดนตรีชนิดนี้มาก
เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมคุณไม่น่าเชื่อนะมีปริศนธรรมสอดแทรกอยู่เป็นข้อคิดเตือนใจกับตัวเองด้วย
พินกับลำเพลินจะเกี่ยวข้องกับปริศนธรรมยังไงไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
มันเป็นดนตรีชิ้นแรกที่ผม หยิบขึ้นมาหัดด้วยตัวเอง ก็ผูกพันผูกพันกับพิณ ตั้งแต่มสองครับพิณมันมีอยู่สามสาย ถ้าเราดีดดีดตัวที่มันหย่อนเกินไป เสียงมันก็ไม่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
เนี่ยเป็นของรักของห่วง ใช่ คุณผู้ชมค่ะ